มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ชาวอังกฤษบางส่วนนะคะได้ออกมาประท้วง
หลังจากที่มีการเปิดเผยรายงานนะคะซึ่งเป็นรายงานการสอบสวนอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
ก็คือนายโทนี่แบลร์นะคะที่ช่วงนั้นค่ะได้ตัดสินใจนำพาอังกฤษสู่สงครามโค่นล้ม

บรรดาสมาชิกครอบครัวทหารผ่านศึกสงครามอิรักในอังกฤษจำนวนมากออกมาประท้วงที่ศูนย์ควีนอลิซาเบธที่สองในกรุงลอนดอน
เพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจ หลังจากที่มีการออกรายงานสอบสวนกรณีที่รัฐบาลอังกฤษในสมัยนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์
นำพาประเทศเข้าร่วมรบในสงครามอิรัก ซึ่งเป็นสงครามที่โค่นล้มรัฐบาลของนายซัดดัมฮุสเซน

การประท้วงมีขึ้นหลังจากที่นายจอห์นชิลคอตค่ะซึ่งเป็นประธานการจัดทำรายงาน
ได้มีการเปิดเผยรายงานอย่างเป็นทางการนะคะจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า ใช้เวลารวบรวมทั้งหมด เจ็ด ปีค่ะ
เนื้อหาระบุว่านายโทนี่แบลร์ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามครั้งนี้โดยไม่พิจารณาทางเลือกอื่นๆ
อกจากนี้ยังไม่พิจารณาตามกฎหมายและไม่มีการวางแผนที่ดี
ซึ่งนายแบลยังตัดสินใจจากข้อมูลข่าวกรองที่เป็นเท็จ
อย่างกรณีที่ระบุว่าซัดดัมฮุสเซนมีอาวุธนิวเคลียร์ทำลายล้างสูงอยู่ในครอบครอง
แต่ความจริงได้ปรากฏเมื่อหลายปีต่อมาว่ารายงานข่าวกรองนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ